ไปเจอของประหลาดที่หายาก
ว่ากันว่าใครได้ครอบครองเนี่ยเหมือนได้ครอบครองทองคำเลยจ้า
นี่เห็นไหมสองก้อนเลยคุณชนะคุณใบตอง

แต่ถ้าเอ่ยชื่อแล้วคุณหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี

มาอีกแล้ว พี่ชาวเลคนนี้เขาเจอแล้วบอกเลยว่า อื้อหือใครสนใจมาจ้ะมาทางนี้
มาที่บ้านเลขที่สี่สิบเจ็ดหมู่สิบเอ็ดตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูน
ไปพบกับคุณเนติภูมิชูชื่นนะคะคุณเนติภูมิเนี่ยนำก้อนประหลาดสองก้อน
ที่มั่นใจว่ามันคืออำพันธ์ทะเลหรืออ้วกวานมาโชว์ให้ดูเลยค่ะ
ลักษณะมันจะเรียวรีรีแล้วก็มีการทดสอบให้ดูด้วยว่า
มันเป็นอ้วกวานจริงจริง เอามาเผาละลายมันก็จะเป็นเหมือนไขมัน มันละลายฮะ
ละลายออกมาแบบนี้ มีกลิ่นคาวด้วยอันนี้คือใช่แน่นอนนะคะ
รวมกันสอง สองก้อนเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด กิโลกรัมนะคะ
ทีนี้เอาไปทดสอบไปลอยดูเออ มันลอยน้ำ มันลอยน้ำ
มันก็เป็นเหมือนไขมันถูกไหมมันก็ลอยแยกส่วนกับน้ำ
พิสูจน์กันให้เห็นจะแบบนี้เลยว่าเป็นอ้วกวานจริง
ดังนั้นแล้วก็เลยสืบสาวราวเรื่องมาว่าเจอได้ยังไง
คุณเนติภูมิบอกว่าตอนนั้นน่ะกำลังขับเรือกลับจากตกปลา
แล้วก็ผ่านปากอ่าวค่ะสังเกตเห็นว่ามีก้อนประหลาดเนี่ยลอยน้ำอยู่
ก็เลยขับเรือเข้าไปดูใกล้แล้วก็หยิบขึ้นมาดู
จากที่สังเกตแล้วอ้าวหน้าตาลักษณะแบบนี้มันอ้วกวานนี่นา
เลยตัดสินใจเอากลับมาบ้านจากนั้นก็เปิดยูทูปเพื่อศึกษาดูว่ามันใช่หรือเปล่า
แล้วก็ทดสอบดูซิว่ามันเป็นอ้วกวานอย่างที่เราเข้าใจไหม
ปรากฏว่าทดสอบทุกวิถีทางตามที่เขามีการแชร์ข้อมูลเออมันเป็นอ้วกวานจริง
ถ้าหากมั่นอกมั่นใจแล้วว่าเป็นอ้วกวานแท้จะขายต่อค่ะบอกเลยว่าราคาไม่แพงวาซาน
เบอร์โทรขึ้นให้แล้วค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง ห้า สอง จ้า

ว่าไงก็ว่ากันลองสอบถามต่อรองราคากันดู
เผื่อใครชอบสะสมหรือครอบครองของแบบนี้นะคะ